คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีหลากหลายอารมณ์จริงค่ะ

เรื่องของกรณีที่กรมทรัพยากรน้ำบาดานไปขุดเจาะบ่อบาดาน
ให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี

รสชาติปะแล่มหน่อยแต่มันซ่าคล้ายโซดา
คือคนอยากไปชิมคนอยากไปเที่ยว
แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคนก็ไม่สามารถไปชิมได้นะคะ

บอกว่าคือต้องมีการตรวจสอบเรื่องของน้ำก่อนนะนะ

แต่ก็มีร้านค้าไปเปิดร้านขายของกันเยอะเลย
ลอตเตอรี่ยังไปขายเลยอะค่ะนี่นะคะ
พื้นที่เขาบอกว่ายังไม่เปิดให้ประชาชนนำน้ำนี้ไปดื่มได้นะคะ
คนก็เลยไม่สามารถไปชิมได้นะคะ
กำนันตำบลห้วยกระเจ้าค่ะกำนันพัชรพลสืบดา
ก็เลยบอกว่ากำนันเองก็กังวลเหมือนกัน
ทางอำเภอบ่อพลอยเข้ามามีข้อพิพาทในเรื่องของการแย่งพื้นที่
ถ้ามีข้อพิพาทเนี่ยไม่เห็นด้วยนะ
จริงแล้วเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบ
ตามระบบราชการเป็นไปตามเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน

ไม่ควรจะมามีประเด็นพิพาทเรื่องของการแย่งพื้นที่กัน

มันเป็นรอยต่อของห้วยกระเจ้ากับบ่อพลอยนะครับ
เพราะถ้าเราดูแผนที่ตาม Google นะ

มันจะทะเลาะกันไหมความขัดแย้งระหว่าง

เพราะชาวบ้านที่นี่ก็คือคนห้วยกระเจ้าเหมือนกัน
มีคนที่อื่นมานิดหน่อยเองนะส่วนมากคนห้วยกระเจ้า
ทางผู้นำของบ่อพลอยกับผู้นำของห้วยกระเจ้า
คุยกันอยู่แล้วยังไงสมัครสมานสามัคคี

ทีนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ก็บอกว่า
คือเรื่องนี้อันดับแรกต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ที่มีการค้นพบน้ำผู้โซดา

กรมทรัพยากรน้ำกำลังดำเนินการอยู่
คือประชาชนบางคนเขาลองจริงเอาไปผสมสุราดื่ม

ท่านผู้ว่าบอกว่าหยุดนะคะอย่าทำแบบนั้นนะคะ
รอการตรวจพิสูจน์อย่างเป็นทางการก่อนว่าน้ำเนี่ย
ยังไงสามารถดื่มได้ไหมสามารถทำอะไรได้บ้าง
ส่วนประเด็นเรื่องข้อพิพาทที่กังวลนะคะ
ว่าบ่อนี้ตกลงแล้วจะเป็นของพื้นที่อำเภอบ่อพลอย
หรืออำเภอห้วยกระเจ้าเพราะเป็นพื้นที่คาบเกี่ยว
ท่านผู้ว่าบอกว่าอย่ากังวลไม่มีเรื่องพิพาทแน่นอน
คือน้ำตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชน
ประชาชนจะได้ใช้แน่เพราะอยู่ในพื้นที่จังหวัด

รอดูผลนะครับการวิเคราะห์น้ำ
ครับ ให้ มันเสร็จเสร็จเรื่องเสร็จราวซะก่อนครับ ท่าน

ตื่นเต้นไปกับเรื่องเรื่องนี้มากเกินไปครับ
พื้นที่ว่าเป็นของห้วยกระเจ้าหรือว่าของบ่อพลอยอย่างเงี้ยครับ
หาเรื่องนี้ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยครับมันเป็นการแก้ไขปัญหา
จะเป็นพื้นที่ของใครเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่ไม่ใช่สาระเลยนะครับ
มันเป็นพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งนั้นนะเดี๋ยวสักต่อไปเนี่ย เขาก็คงจะ ทำโครงการที่จะทำเอาน้ำไป จ่ายแจก อืมเพราะว่าวันแรกๆเนี่ยบางคนก็มาทันไงฮะ ใช่บางคนได้ชิม
ไปแล้ว ตักไปแล้วก็ลองไปแล้ว ใช่แต่อีกวันหนึ่งท่านผู้ว่าบอกรอก่อนห้ามก่อนนะฮะเอาผลแบบชัวร์ เรายังชิมเลย
ก่อนนะครับแต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

แล้วคุณลุงบอกว่านอกจากเนี่ยน้ำผู้โซดาที่มันพุ่งขึ้นมาจากการขุดเจาะ
น้ำบาดานที่ทางเจ้าหน้าที่เขามาฉุดเนี่ยนะฮะ

วงลักษณะมโหรีมาเล่นช่วงกลางดึก

วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มก็เลยชวนคุณลุงดอกรังเนี่ยพิสูจน์หน่อยนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยนะฮะคุณนฤทธิ์เจอชาวบ้านคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาพลิกคว่ำอยู่อีก
นะก็เลยไปช่วยแม่นี่ฮะมีน้ำใจจริงฮะนฤทธิบุญนิ่ม
เนี่ยต้องช่วยกันหน่อยนะครับเคราะห์ดีไม่เป็นอะไรมากนะครับ
คุณลุงท่านนี้บอกว่ากำลังจะไปนี่แหละบ่อน้ำผู้โซดานั่นแหละนะ
ก็รถเสียหลักก็เลยรีบไปหน่อยฮะเลยช่วยกันส่วนนี้คือภาพช่วงกลางคืนนะครับ
คุณลุงดอกรังเจ้าของที่ดินนะครับพาไปตรงจุดที่บอกว่าเจอดวงไฟประหลาด
งัดแล้วแถวนี้นะครับ มีพวกแสงไฟจากเต็นท์ของเจ้าหน้าที่
ที่มาเฝ้าพื้นที่อยู่นะครับที่ส่องสว่างอยู่นะฮะ
ถนนไม่มีไฟส่องสว่างเลยนะครับคือเงียบสงัด
ยงจิ้งหรีดนี่แบบดังใบอ้งใบอ้อยนี่ ลมพัดเนี่ย สีกันเนี่ยได้ยินหมดอะ
ค่ะ คุณลุงดอกรังบอกว่าก่อนหน้านี้นานมาแล้ว
ตัวเองเคยเปิดโรงงานอยู่แถวนี้ก็อยู่กับลูกน้องสิบกว่าคน
นี่ฮะตามคำบอกเล่าคุณลุงดอกรังนะ ใช่ค่ะ
ระหว่างทำงานอยู่สักตีหนึ่งตีสองอยู่อยู่ตัวเองกับลูกน้องเนี่ย
ดวงไฟประหลาดสีส้มอมเหลืองพุ่งลอยขึ้นที่ไร่อ้อย
ใกล้กับจุดบ่อน้ำผู้โซดาที่ขุดเจอนะฮะจากนั้นมันก็เคลื่อนตัวไปแล้วก็ตกลงไป
พอเช้ามานี่พากันมาหาแต่ไม่มีใครเจอ ค่ะ
สูงก็ประมาณประมาณยอดตาลกว่าๆหน่อย เออประมาณยอดตาลกว่าๆหน่อย โอ้ ครับ
ลอยเข้ามาใกล้ใกล้โรงงานเนี่ยลอยมาเสมอแล้วพอมาจะถึงที่โรงงานคนงานอยู่
มันก็เข้าไปเตี้ยลงดอกสีแดงออกเรื่องๆอะ
เขาบอกว่าพลอยมันจะขยับที่ เหมือนอย่างก็อยู่ตรงโน้นอะ
จะขยับมา อยู่ที่ใหม่อะไรพวกนั้น คุณลุงดอกรังยังพาคุณนฤทธิ์ไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ
บอกว่าสมัยก่อนพื้นที่แถวนี้เนี่ยพื้นที่โดยรอบจุดน้ำผู้โซดาเนี่ย
เป็นภูเขาล้อมรอบ ชาวบ้านเรียกว่าภูเขากระดึงหายอ่า ค่ะ
คือกระดึงคอที่ห้อยคอช้างเนี่ยเวลาผ่านมาแถวนี้แล้วมันหล่นนะ
คุณเขียนมาสอนหายังไงก็ไม่เจอ จนชาวบ้านเรียกว่าภูเขากระดึงหาย ค่ะ
เชื่อว่าเป็นเมืองลับแลเก่านะฮะของหายยังไงก็หาไม่เจอ
กลางวันกลางคืนหายังไงก็ไม่เจอนะฮะ แล้วก่อนหน้านี้ลุงดอกรังเนี่ย
เคยขับรถกลับบ้านกับภรรยาพอผ่านแถวนี้นะครับอยู่อยู่
มีเสียงบันเลงเพลงแบบวงมโหรีวงดนตรีขนาดใหญ่เนี่ยดังขึ้น ค่ะ
แบบนี้เลยแสงสว่างเนี่ยมันเจ้ามาจากภูเขาคล้ายกับมีงานวัดนะครับ
พยายามจอดรถจ้องดูนะดูอยู่นานแสงกับเสียงที่แบบได้เห็นได้ยินเนี่ย
มันไม่ใช่ความฝันแน่นอนนะครับแล้วมันมาจากไหนยังไง
ก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าพื้นที่ที่ดินแถวนี้แน่
ตีระนาดตีกรองตีชิง ชาบชิงดังชิงชิง ตอนที่ลุงได้ยินก็คือหลังน้ำ

ได้ยินออกเสียงออกมาจากเข้า

เห็นไหมก็เลยถามลุง
ไม่เห็นมีเลยลุง ลุงบอกว่าไอ้หนู พวกตั้งใจมาดูอะไม่ค่อยเจอ